ทีมข่าวยังอยู่ระหว่างการรอตัวของอดีตภรรยาไฮโซ
ชื่อดังมาที่บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของ ตระกูลดังที่ตกเป็นข่าว
แย่งลูกกันบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ ขณะนี้กำลังรออยู่นะฮะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมข่าวได้ตามไปที่สน.ปทุมวันครับตัวของคุณปอนั้นไปแจ้งความไว้ที่สน.ปทุมวันในข้อหาพรากผู้เยาว์
เพื่อดำเนินคดีกับอดีตสามีนะครับ และเมื่อเช้าได้ไปให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และบ้านหลังนี้คือบ้านของ อดีตสามีนั่นเองนะครับ
จะเห็นได้ว่าค่อนข้างใหญ่โตทีเดียว
อยู่ในซอยเกษมสันต์สองนั่นเองครับ
เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับตัวของคุณปอกันนะครับ
เอ้าแล้วหนังสือพิมพ์อะอีกคนหนึ่งอะ

ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างตัวของคุณปอ ลงจากรถ
เพื่อที่จะ มาติดตามทวงถามลูกบ

ซึ่งเป็นบ้านของ ตระกูลชื่อดังที่เกี่ยวกับการนำเข้ารถ
พี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านใครอะไรยังไง
ตัวบ้านเขาอยู่ตรงฝั่งนี้

บ้านโควิดเนาะ อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ตัวของคุณปอก็อยู่บ้านหลังนี้
มาก่อนปะ อ่าไม่ได้อยู่ค่ะอยู่คอนโดอีกซอยหนึ่ง มีคอนโดอีกซอยหนึ่ง แล้วตอนเนี้ยกำลังรอ
ถามเจ้าที่ตำรวจไม่ทราบ ไม่รู้ว่ายังไงตำรวจเขากำลังประสานงานอยู่ว่า คิดว่า อืม ก่อนหน้า
อยู่กันหลายครอบครัว จะอยู่ข้างใน ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้เป็นสองโซนใช่ปะ

ส่วนครอบครัวของอดีตสามีอยู่บ้านหลังนี้
ในบ้านนั้นมีหลายครอบครัวอยู่ด้วยกันนะครับ
จะเห็นได้ว่าบ้านค่อนข้างใหญ่โตทีเดียวครับ
หลายๆคนที่ติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีก็คงทราบนะครับ
เมื่อวานนี้ตัวของคุณปอนั้นได้มาออกรายการไทยรัฐนิวโชว์ที่ไทยรัฐทีวีไปแล้ว
ในการติดตามลูกสาวซึ่งคือน้องตินลีนุตพงษ์นั่นเองนะครับ
ถูกอดีตสามีและครอบครัวของอดีตสามีนั้น
รับตัวจากบริเวณด้านหน้าโรงเรียนไปเมื่อหลายวันที่แล้ว
คุณปอพยายามติดต่อขอให้นำลูกไปคืนครับ
แต่อดีตสามีและครอบครัวของอดีตสามีไม่นำลูกไปคืน
รวมถึงตลอดเวลาที่นำลูกไปนั้นน้องตินไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
ยังไม่เข้าเรียนแต่อย่างใด
แล้วก็ ตัวของคุณปอนั้นพยายามสุดความสามารถ
ในการติดตามน้องกลับมาครับ
แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถติดตามมาได้
แล้ววันนี้เนี่ยต้องถึงขั้นไปแจ้งความ
ดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์กับทางอดีตสามี
เพื่อที่จะอยากได้ลูกกลับคืนมานั่นเองครับ
เดี๋ยวขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการประสานงานนะครับว่า
ภายในบ้านนั้นตัวของน้องตินยังอยู่ภายในบ้านหรือเปล่า

แต่ตัวของคุณปอนั้นก็ยืนยันอย่างเต็มที่ครับว่า
สิ่งที่อยากได้ตอนนี้คืออยากได้ลูกกลับคืนมาครับ
ในบ้านนั้นจะพบว่ามี รถอยู่หลายคันด้วยกันนะครับ

จะเห็นได้ว่ามีบางคนนั้นอยู่บริเวณเสาหน้าบ้าน
ก็คอยสังเกตการอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณนี้คือซอยเกษมสันต์สองครับ
อยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬาศุภชลาศัย
ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองย่านปทุมวันนี่นั่นเองนะครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณปอนั้นอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งชั่วครั้งชั่วคราว
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นมานะครับ
และตัวของคุณปอนั้นมีลูกสองคนกับอดีตสามี
ลูกคนเล็กนั้นยังอยู่กับคุณปอส่วนลูกคนโตซึ่งเป็นน้องตินเนี่ย
ตอนนี้ถูกอดีตสามีนั้นนำตัวไปครับ
และไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกยังอยู่ภายในบ้านหลังนี้หรือไม่
เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับว่าการทวงถามลูกในครั้งนี้เนี่ย
จะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับ
หลายคนคงได้เห็นข่าวจากไทยรัฐทีวีไป ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ
หลายคนคอมเมนต์มาทางข้อความนะครับว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนลูกก็เป็นสิทธิ์ของแม่โดยชอบธรรม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็ให้เหตุผลว่าว่าเช่นนั้น นะฮะว่าเป็นสิทธิ์ของแม่นะครับ
หลายข้อความนั้นก็เฉลยมาแล้วนะครับว่าอดีตไฮโซนั้นเป็นใครนะครับ
คุณปอนั้นตัดสินใจแจ้งความอดีตสามีในข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับ
ซึ่งตัวของอดีตสามีนั้นไม่ได้เซ็นจดทะเบียนรับรองบุตร
แต่อย่างใดครับรวมถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับตัวของคุณปอด้วยนะครับ
คดีนี้เมื่อวานผมได้ไปสอบถามที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางครับ
ให้เหตุผลว่า สองครอบครัว สองครอบครัวนี้นะฮะ
ตัวคุณปอกับอดีตสามีเนี่ย เคยมีเรื่องมีราวเข้า มาแจ้งความอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
จนถึงจุดพีคก็คือไปทำสัญญาตกลงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรที่ศาลจังหวัดพระโขนง
ซึ่งมีการตกลงกันนะครับว่า จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ
ซึ่ง ตั้งแต่ ตกลงกันมาขณะนี้มีการเปิดประตูหน้าบ้านแล้วนะครับ
ขณะนี้มีการเปิดประตูหน้าบ้านให้รถคันนี้เข้าไปภายในบ้านแล้วนะครับ
ครับ คนนั้นคือยาม ในบ้านนะครับ
มีรถหนึ่งคันเข้าไปภายในบ้านนะครับภายในรถนั้นไม่ทราบว่าเป็นใครที่อยู่ภายในนะครับ
หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัว ถูกต้องครับเป็นเรื่องของครอบครัว
แต่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการความช่วยเหลือในการติดตามลูกกลับคืนมา
ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร

คือทนายความของ พี่ครับเป็นยังไงบ้างครับบ้านหลังนี้

สีดำ เก่าหน่อยอ๋อไม่ไม่ ทราบอะค่ะ
นี่คือตัวของคุณแม่นะครับ ฟิต
เปิดไมค์เก็บไว้
บ่อแก้วนะครับ

คือถ้าเราไม่เปิดเราก็
อย่างเงี้ยค่ะ

ครั้งแรกมายาไม่ปวด
ประตูให้อะค่ะ แล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย

กับเราเลยอะ พี่พี่รู้ว่าก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงรู้คะว่าเราไปแจ้งความ ก็
ไม่ทราบค่ะว่าเขาเขารู้ได้ไงว่าเราไป
จ้งความที่ภาพยนตร์ที่ปทุมวันหรือว่าเขา เพราะว่าเห็นเขาโพสต์คล้ายๆกับว่าเหมือนเราไปแจ้งความไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แต่ก็หมายเรียกก็ยังไม่ได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย คุณปอครับ
เราตั้งแต่ลูกไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ย

ครั้งที่สองครั้งแต่ว่าเราไปนอนที่โรงเรียน
มาครั้งแรกเราขอให้เขาเปิดประตูให้เรา

สั่งไว้เขาสั่งไว้ว่า
ไม่ให้เปิดประตู อืม ทีนี้ แล้ว แล้ววันปกติที่เรามาเนี่ยค่ะเราทำยังไงอะแบบลูกจะอยู่ตรงไหนพี่จะทำอะไรตรงไหนกับพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเราก็รู้ว่าลูกเรา
อยู่ในเนี้ย อืมอยู่กับ อยู่กับ

เขาก็มี ผู้หญิงอีกคนนึงมีลูกกับ
ผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้
คือลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
เลยค่ะตั้งแต่วันศุกร์จันทร์อังคารพุธ ตอนนี้ก็คือเป็นห่วงเรื่อง
เรียนด้วย ใช่ค่ะ คือโรงเรียนก็ไม่ได้ไป

ของ คุณป้าเขา

ในเนี้ยเราทำยังไงอะคะหมาย
เรียกอ๋อหมายเรียก
แล้วได้มีการโทรติดต่อใครหรือได้

โทรหาคุณพ่อเด็กค่ะ

ขอแค่ลูกอะค่ะ

ถ้าตะโกนเข้าไป

ตอนที่เราได้อยู่กับลูกสองคนสามคนกันพบแม่อีกทุกสองคนนี่แล้วตอนนี้เราเหลือลูกแค่คนเดียวแล้วอีกคนนึงเราไม่ได้กอดเขาไม่ได้หอมเขาเนี่ยรู้สึกสะเทียนใจครับ
คือเรากอดเนอะเรากอดกันพวกเราอยู่ด้วยกันเราแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงคนเป็นแม่แล้วเขาคนไม่เป็นแม่คนอื่นอื่นมันก็แค่ลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรลูกก็ปลอดภัยนี้เนี่ยนะแล้วรู้ว่าลูกปลอดภัยแล้วรู้ว่าลูกเรากินดีอยู่ดีนะ

อย่างเงี้ย
หวังเดียวของเราที่จะทำได้อยาก

หนูพูดตรงนี้เลยนะ

ซึ่งตอนนี้

ทางฝ่ายของอดีตสามีและ

มันก็มีปัญหาระหอง

อาจจะเป็นเพราะว่าจากการ เรียกว่าอะไร
การเลี้ยงดูที่เขา

อีกแบบนึงเราก็มีการเลี้ยงลูกอีกแบบนึง

คือการเลี้ยงลูกอะค่ะ
คนเป็นแม่ก็ไม่ได้ตามใจลูก
อย่างอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะ
อยากจะตามใจไปทุกอย่างนี้มันอาจจะ
คืออาจจะเป็นชนวนความไม่พอ
ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเนี่ยเอานะ
ข่าวมาทุกคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้า

เนี่ยเราทำยังไงต่ออะ ตอนนี้ก็คือไม่มีใคร
คุณปอไม่ได้อยู่ในบ้าน
คุณปอ

ที่รถก็คือวัน
ที่ยี่สิบสาม ตอน เย็นค่ะ ที่เดียวที่เดียวดิเจนมีมีมีที่เดียว

จะยังไงอะคะ

เลยอะสักคนหนึ่งอะค่ะ ปิดหน้าเธอก่อนก็ที่อยู่ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยนะ หรอจะ
ตอนที่ เราได้อยู่กับลูก
สองคนสามคนกันครบแม่อีกลูกสอง
คนเนี่ย แล้วตอนเนี้ย เราเหลือลูก

ไม่ได้กอดเขาไม่ได้หอมเขาเนี่ย รู้สึก

คือคนเป็นแม่
คิดยังไงว่าถ้าเกิดว่า

ก็ผู้หญิงเขาก็อยู่ในบ้านนี้อะแล้วลูกเราก็อยู่ในบ้านนี้อะ แต่คนที่จะ
จะได้ดูแลกับไม่ใช่เรา มีคนเดิน เหมือนจะมีคนเดินออกมา ใช่ไหมบ้าน

ใช่แม่บ้านของคนที่เรา เราเคยดู คุยด้วยปะ ไม่ใช่น่าจะเป็นแม่บ้านคนอื่นเลยค่ะบ้านหลังอื่น อ๋อไม่ได้
ใช่ค่ะหลายครอบครัวค่ะ
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาอย่างเงี้ย ทุกครั้ง

แต่หนูทำไงต่อคะพี่ช่วยบอกหนูหน่อยดิ ไม่ได้แล้วได้ไหมหนูไม่อยากให้ได้ร้องไห้หนูเลยอย่างเงี้ย ก็ พี่ช่วยบอกหนู
ใจของอกคนเป็นแม่นะครับว่า จะรู้สึกยัง
ไงนะครับกับการที่ ไม่ได้พบเจอหน้า
ลูกครับ ตัวบ้านหลังนี้คือบ้าน
ที่ลูกของคุณปออยู่นะครับ
แต่ไม่สามารถลงรูปเขาได้
นี่คือ
ทนายความของคุณปอนะครับ แต่หลัก

ครับ อืมคือถ้าจดทะเบียนกันก็

อยเลยครับของแก้วได้เต็มร้อยครับ
ครับ หลังจากนี้เรา ครับ

ของ คดีที่
สน.ปทุมวัน นะครับ
ซึ่งเจ้าพนักงานสอบส

ให้ผู้ต้องหาก็คือคุณสุวิชา
เนี่ยนะไปให้การที่สอนอนะครับ

ครับครับ

อดีตสามีติดต่อกลับมาบ้าง

ครับ ไม่มีการติดต่อขอเจร

แก้วนะ แสดง

ของของของของอีกฝ่ายเนี้ยของฝ่าย

สัญญาที่เราเคยไปเซ็นไว้ที่ศาล

ให้ ไม่มีน้ำหนักในการต่อสู้ในเรื่องของ
พรากผู้เยาว์นะฮะ ครับอ๋อ
ญาตัวนั้นใช่ไหมครับ สัญญาตัวนั้น
ไม่มีผลบังคับครับนะฮะ

ในในส่วนของ พรากผู้เยาว์
เนี่ยนะครับ ดูอย่างเดียวก็คือ ถ้า

สัญญาอันนั้นเป็นทางแพ่งนะครับ
ไม่เกี่ยวกันครับผมครับ
อาญาก็ต้องดูเจตนาก็คือเอ่อเอา
ไปซึ่งนะฮะทำลายทำ
ไม่ใช่นี่คือบ้านของคนที่เคยดื่มอยู่หรือเปล่า

ใช้ได้เฉพาะบางข้อ เช่นยกทรัพย์ส
ให้เนี่ยนะฮะแต่ก็
เรื่องการแบ่งวันเวลาเนี่ยสภา

หนึ่งครับ ครับ เบื้อง ต้นเนี่ยตลอดระยะเวลาถ้าตามสิทธิตามกฎหมายแล้วคุณกอแก้วเป็นคนเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่เริ่มสิ เบื้อง

ใหญ่คุณปอแก้วเนี่ยเป็นคนดูแล
ชิดนะครับครับ แต่ตามกฎหมายแล้ว

นะครับ จะให้ใครไปดูแล

ครับ วันที่เก้ามีนาคือวันที่เอามา วัน

เดี๋ยวจะ

คุณปอครับแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคดีความเป็นเรื่องราวเนี่ย
ทางตัวอดีตสามีได้ติดต่อกลับมาไหม ไม่เคยเลย
ไม่เคยแม้แต่จะไลน์มาพูดคุยกับเรา ไม่เคยค่ะแบบ คุณ
คุณปอพยายามติดต่อเขาบ้างไหมฮะ เราโทรหา
อะค่ะมันไม่ติดอะค่ะเขาไม่รับเราก็รู้ว่าโทรไปเขาก็ไม่รับหรอกแล้วมาหาที่บ้าน
ยังไม่ให้เจอไม่ให้เข้าเลย อืม เบอร์อะไรเราเขาก็มีโทรกิ้งเดียวก็ได้ถ้าเขาติดต่อเรา อืม
แล้วเราจะ

บ้านแล้วนะ อืม ต่อไปยังไงดีอะ ก็ พี่ช่วยด้วยพี่อยากได้ลูกจริง เนี่ย
หนูเชื่อว่ากระแสสังคมอะจะเป็นตัวกดดันให้เขาอะ

อะไรอย่างเงี้ยปอไม่อยากเข้าไป
คือพอพูดปุ๊บความอะไรอย่างเงี้ยมันกดดันตัวเองมันก็ร้องไห้

ญาติฝ่ายอดีตสามีมาก็จะทำให้ครอบครั

คุณปอ พอร้องร้องไห้ทุกวันร้องจนเหนื่อยร้องจนแบบ ตอนเช้าเหมือนบอกว่าไม่อยากจะเปิดโทรศัพท์ไม่อยากทำ
แต่พอเห็นลูกคนเล็กแล้วก็แบบลูกเรายังอยู่อะ มันก็ต้องสู้อะ เดี๋ยวทีมข่าวก็เป็น

จะช่วยยังไงอะคะมันกดดันอะไรเขาก็ไม่ได้อะเขาไม่ออกมาจะทำยังไงอะ
นี่คือ ความรู้สึกส่วนหนึ่งของคุณปอที่มีต่อ ลูกสาว ที่คิดถึงสุดหัวใจนะครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้คุณปอบอกว่าเป็นบ้านที่อยู่
ของลูกสาวแต่ไม่สามารถ นำตัวออกมาได้นั่นเองนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุด
สำหรับคดีของอดีตภรรยาไฮโซชื่อดังที่มีเรื่องมีราวกับอดีตสามี
ในการชิงตัวลูกจากหน้าโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงนะครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งจะมีละเอียดทีเดียวครับ
สำหรับเรื่องราวทั้งหมดว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ